คุณผู้ชมช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูนะคะ

แจ้งเกิดจนโด่งดังมาแล้วนะคะ

แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าเขาและเธอเหล่านี้
ประสบความสำเร็จจนโด่งดังมาเนี่ย
ต้องพิสูจน์ฝีมือมาแล้วนักต่อนักนะคะ
เพื่อลบคำสบประมาทดังเพราะพ่อแม่ด่า
คำนี้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
เส้นทางบันเทิงที่ไม่ยากเกินฝันของเหล่าทายาทคนบันเทิง
เพราะเพียงแค่เป็นลูกดาราก็สามารถขึ้นแท่นพระนางในวงการได้อย่างง่าย

คำสบประมาทเหล่านี้ทำให้ลูกคนดังหลายคนที่ใจรักงานศิลปิน
เลือกที่จะสู้ด้วยตัวเองอย่างหนัก
จะได้ไร้คำวิจารณ์ที่ว่าดังก็เพราะพ่อแม่นั่นเองค่ะ
แอลลี่อาชิรยานิติพล
สาวน้อยวัย สิบแปด ปีทายาทคนเดียวของนักร้องนักแสดงชื่อดังอ่ำอมรินทร์
ปัจจุบันเธอเฉิดฉายอย่างสง่างามบนถนนสายบันเทิง
กระแสความนิยมจากเหล่าวัยรุ่นในโซเชียล
พรีเซนเตอร์ระดับพรีเมียม
และผลงานเพลงสุดปังที่การันตีฝีไม้ลายมือว่าตัวจริงของวงการ
แต่กว่าจะมีวันนี้แอลลี่สู้สุดตัวค่ะ
และไม่ยอมให้ดีกรีลูกสาวอ่ำอมริน
เป็นทางลัดเข้าสู่วงการบันเทิงได้ด้วย
แอลลี่บินเดี่ยวไปเกาหลีเพียงคนเดียวหนึ่งปีเต็ม
ฝึกหนักทั้งร้องทั้งเต้นและภาษาเกาหลีวันละหลายชั่วโมง
ผ่านคำติสุดแรงต้านของครูฝึกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
กว่าจะได้รับคำชมครั้งแรกยากเอาเรื่องค่ะ
ไหนจะต้องสู้กับตัวเองที่ท้อแท้อยู่บ่อยครั้ง
แม้กระทั่งเป็นศิลปินแล้วแอลลี่ก็เจองานหนัก
เพราะเสียงติชมดังยิ่งกว่าเก่าซะอีก
บอกได้เลยว่าความพยายามอย่างหนักของแอลลี่
ได้พิสูจน์แล้วว่าความสำเร็จครั้งนี้
เพราะว่าฝีมือของสาวน้อยคนนี้จริงค่ะ
หนูก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าเหมือนหนูก็อยากพยายามแบบเป็นแอลลี่

หนูก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกหนึ่งลูกไม้ใต้ต้นคนบันเทิงอย่างพีคกองทัพ

ดีกรีปังขนาดไหนแต่พ่อลูกเขาคุยกันชัดเจน
ถ้าจะเป็นคนดังตัวใครตัวมันนะลูก
ถึงแม้หนุ่มพีคจะต้นทุนดีทั้งหน้าตาและโอกาส
แต่ก็เลือกที่จะเบรกงานบันเทิงที่ไทย
เพื่อตามฝันกับการเป็นไอดอลที่เกาหลี
และหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดาซะด้วยสิคะ
เจ้าตัวผ่านการเข้าสู่การแข่งขันรายการใหญ่ในแดนสมแบบสมศักดิ์ศรี

แต่บอกเลยว่าพีคกองทัพเกิดมาพร้อมพรสวรรค์
ที่คู่ควรจะเป็นซุปตาซะเหลือเกิน
ร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่งงานแสดงก็ปัง
แม้จะเป็นพระเอกน้องใหม่แต่ฝีมือเฉียบขาด
ไม่จมไม่หายให้ตัวแม่หรือว่ารุ่นใหญ่

ที่สถานีนั้นหมายมั่นเตรียมปั้นให้เป็นซุปตาของช่องต่อไป
ต่อกันที่หนุ่มหล่ออย่างอินดี้อินทาส
ทายาทสองคนบันเทิงระดับตำนาน
ฮันนี่พัดศรและบีธีรพงศ์บ้างค่ะ
แม้จุดเริ่มต้นในการชิมลางงานในวงการ
จะมีชื่อของพ่อแม่เป็นใบเบิกทาง
แต่ชื่อเสียงเรื่องฝีมือการแสดงของเจ้าตัว
ก็ถูกใจผู้จัดละครหลายค่าย
ถูกเรียกใช้บริการไม่ซ้ำคาแรคเตอร์
ขนาดตัดสินใจลงสนามนักแสดงอิสระ
ไร้สังกัดช่วยป้อนงาน
แต่อินดี้ก็รุ่งเกินต้านซะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
จริงก็มีความกดดันถามว่าถามว่ามันเป็นการหนักใจไหม

กดดันว่าแบบเฮ้ย มันจะเป็นเด็กเส้นไหมวะอะไรอย่างเงี้ย

ผู้จัดเขาจะเดินมาบอกเราก่อนว่าเออเนี่ยจริงเรา
ถ้าเราทำไม่ได้เราทำไม่ดีเขาก็ไม่เอาเรานะ
ใช่เขาไม่เกี่ยวว่าเราเป็นลูกใครหรืออะไรอย่างนี้
ณตอนนี้เราก็ได้เจอผู้จัดดีเยอะ
ละครที่เราเล่นก็ละครคุณภาพอะไรอย่างนี้

นะคะก็

ว่าโอ้โหโด่งดังด้วยตัวของตัวเองจริงนะคะ